ผู้ชายคนหนึ่งค่ะปกติแล้วทุกเช้ามืดจะออกไปดักหนูนา
ออกไปหาไก่ป่าแต่ว่าล่าสุดเนี่ยพอออกไปสายยังไม่กลับบ้านเลยนะคะ
สรุปสุดท้ายแล้วไปประสบอุบัติเหตุพลัดตกลงไปในเสา
ขออภัยนะคะเป็นหลุมซึ่งเขาขุดไว้เตรียมจะทำเสาไฟฟ้า
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นลักษณะของหลุมนะ ไม่น่าเชื่อจุดนั้นตกลงไปได้ยังไง
แล้วผู้ชายคนนี้เสียชีวิตในลักษณะหัวทิ่มอยู่ในหลุมเสาไฟฟ้านี่แหละนะคะ
หลุมเป็นแบบนี้ค่อนข้างลึกด้วยนะคะคือลงไปทั้งตัว
แต่เป็นลักษณะศีรษะลงไปอยู่ด้านล่างค่ะ
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีพร้อมแพทย์และกู้ภัย
ไปตรวจสอบสภาพศพนายชัยนรงคำภาษีอายุ ห้าสิบสอง ปี
หลังจากที่พลัดตกลงไปในหลุมเสาไฟฟ้าเนี่ยนะคะ ตัวนี้มีเขียน
จุดนี้เป็นถนนลูกรังท้ายหมู่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลสามพร้าวเสียชีวิตค่ะ

พอเจ้าหน้าที่ไปถึงพบว่าชาวบ้านช่วยกันนำนายชานรงค์ขึ้นมาจากหลุมแล้ว
และที่ปากหลุมพอวัดดูเนี่ยความกว้าง หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรลึก หนึ่ง เมตรครึ่ง
หลุมมีน้ำอยู่ที่ก้นบ่อด้วยนะคะเป็นน้ำปนดินโครน
นอกจากนี้ไปเจอไฟฉายที่สวมศีรษะของผู้ตายหนึ่งอัน
รองเท้าแตะหนึ่งข้างอยู่ที่ข้างข้างหลุม ถัดไปสองเมตรค่ะ
จอดลักษณะกุญแจยังเสียบทิ้งไว้อยู่เลย
ตรวจสอบสภาพศพและบริเวณที่เกิดเหตุเบื้องต้น
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะเดินพลัดตกลงไป
ในลักษณะก้าวพลาดหรือว่าสะดุดอะไรสักอย่าง
และจากนั้นไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้

ประกอบกับช่วงเวลาเกิดเหตุเป็นช่วงเช้ามืด
ไม่มีใครผ่านมาพบเห็น
จึงทำให้เสียชีวิตอยู่ภายในหลุมเลย
นางพิกุลจิตโคตรสามีขออภัยนะคะ
ภรรยาของผู้ตายให้การว่า
เช้ามืดทุกวันสามีจะออกไปดักหนูนา
ไปหาไก่ป่าไปหากุ้งฝอยที่ป่าโคกที่ทุ่งนา

แต่เช้าวันนี้ผิดสังเกตสายแล้วยังไม่เห็นกลับบ้านเลย
จนมีชาวบ้านมาบอกว่าเห็นรถจักรยานยนต์ของสามีตัวเองเนี่ย
จอดติดเครื่องไว้กลางถนน

พบว่าสามีหัวทิ่มอยู่ในหลุมเสาไฟฟ้า
ก็เลยร้องให้ชาวบ้านช่วยกันนำตัวขึ้นมา
แต่ก็พบว่าเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ภรรยาก็บอกว่าไม่ติดใจ
เพราะว่าสามีเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้าน

แต่ติดใจเรื่องของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่มาขุดหลุมทิ้งไว้แบบนี้ และไม่ได้ทิ้งไว้ลักษณะ
วันเป็นสัปดาห์นะเป็นเดือนแล้วโดยไม่มีการทำสัญลักษณ์อะไรไว้เลยให้คนระวัง
อยากให้หน่วยงานนี้รับผิดชอบหน่อยนะคะ
เอาฟังเสียงภรรยาผู้ตายค่ะ
มีแนวมาปิดแน่ แมนบ่สั่นก็เฮ็ดไม้เสียเป็นท่วงไว้คนก็สิฮู้ว่าหลุม บ่แม่นเป็นจังซี่แม่นหมาตกหมากระต่าย แม่นบ่บ่ว่าแต่คน แม่นเป็ดตกเป็ดก็ตาย อืม อืมบ่ว่าแต่คน เด็กน้อยก็ตาย เนี่ยค่ะภรรยาบอกว่า

ไม่งั้นมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ

ก่อนทราบข่าวเมื่อช่วงเช้ามีลางเหมือนกันนะคะ
บอกคล้ายกับผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสาย
ถึงบ้านเลขที่ของตัวเอง

สามีก็พูดลักษณะลางบอกเหตุเป็นลางสังหรณ์
ก็คือบอกให้ลูกชายคนเดียวของครอบครัวนี้

ถ้าตายไปแล้วเนี่ยต้องไปฟ้องเอากับผีนะ

นั่นแหละเป็นคำสุดท้ายที่คุยกับสามี

นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ